เรามาปรับทุกข์มาปอบทุกข์มาปลดทุกข์

เขาก็ไปร้องกับตำรวจไปแจ้งความ
บอกว่าช่วยหน่อยเถอะเอาผิดญาติกับชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านที
เพราะว่าตอนนี้เขามากล่าวหาว่าแม่เป็นปอบ

คูเค้นให้ไปหาหมอผี

โอ้โหก็ได้รับความทุกข์ทรมานเท่านั้นไม่พอนะคะยังถูกทำร้ายอีกด้วย
แล้วก็ทุกข์ระทมแบบนี้มานานเป็นสามปีแล้วคุณผู้ชม
เรื่องนี้ยังมีอยู่จริงในโลกยุคปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยแหละ
เพราะว่าไม่ได้ความเชื่อคืออยู่กับเรามานานนะ
โดยเฉพาะที่อีสานก็จะเป็นเรื่องของปอบเนี่ยนะครับ
โดยนางผันแสงสว่างวัย ห้าสิบหก ปี ซึ่งเป็นมารดานะคะ
และนางสาวนัทธนิดาแสงสว่างวัย สามสิบ ปีที่เป็นบุตรสาวค่ะ
อาศัยอยู่ในหมู่บ้านสวัสดีหมู่สามตำบลกลันทาอำเภอเมืองบุรีรัมย์
ก็เข้าแจ้งความกับตำรวจภูทรเมืองบุรีรำค่ะ
หลังจากถูกญาติถูกชาวบ้านเนี่ย
รุมกล่าวหาใส่ร้ายว่านางผันเป็นปอบ
บีบบังคับให้ไปหาพระหาหมอผีในจังหวัดต่างๆ
เพื่อที่จะทำพิธีขับไล่พูดผีนี่หลายต่อหลายครั้งแล้วนะ
รวมถึงยังถูกทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ
ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านของตัวเองได้อย่างปกติ

ทุกข์นะ ทุกข์กายทุกข์ใจมานานกว่า สาม ปีแล้ว
ก็ทำให้ลูกสาวรวมถึงคนในครอบครัวต้องอับอาย

ดังนั้นเมื่อทุกข์แบบนี้ก็เลยเข้าแจ้งความเอาผิดกับญาติและชาวบ้านในหมู่บ้านค่ะ ในใจอยากแจ้งจริงๆอะหนูอยากแจ้งข้อหาละเมิด หนึ่งเพราะว่าแม่ถูกโดนขู่บังคับ โดยคนหมู่มาก เพื่อที่จะไปพิสูจน์ตัวเองโดยพ่อมดหมอผีหรือแม้แต่พระ ต่างจังหวัดต่างอำเภอ ระยะเวลา
ปีชีวิตแม่ต้องอยู่อย่างเงี้ย หนูผู้เป็นลูกทำงาน เขากล่าวหาว่า เขากล่าวหาว่าแม่เป็นปอบเป็นพูดผีปีศาจ ค่ะ
ข้อที่สองแม่โดนทำร้ายร่างกายค่ะ ตบตี มีอาวุธไม่มีอาวุธบ้าง
แล้วแต่สถานที่หรือเวลาเอื้ออำนวย โดยที่เขาต่อสู้อะไรไม่ได้
เพราะว่าเขามากันเยอะแล้วเหมือนกับ
แม่เขามีความบกพร่องทางจิต ค่ะ ค่ะ
มีใบจากจิตแพทย์ยืนยันว่าแม่เป็นโรคไบโพล่า
นี่แหละค่ะก็ ปัจจุบัน นี้เนี่ยนะคะนางผันต้องใช้ชีวิตด้วยความอับอายอืมครับ
ไม่กล้าที่จะออกไปพูดคุยกับใครเลยไม่ใช่แค่ทุกข์
เพราะว่าคนมาบอกว่าเป็นปอบนะ ที่ผ่านมาเนี่ยลูกสาวต้องลางานที่ต่างจังหวัด
มาดูแลมารดาเพราะว่าทุกข์เกี่ยวกับโรคอยู่ด้วย
คือเจ็บป่วยทางกายด้วยแหละ ใช่เจ็บป่วยกายที่ว่าคือเป็นโรคมะเร็งค่ะ
บางครั้งผู้เป็นแม่ก็จะมีอาการเหม่อลอยพูดคนเดียว
เพราะว่าแพทย์ก็ระบุว่าแม่เป็นโรคไบโพล่าหรือว่ามีอารมณ์สองขั้วในคนคนเดียวกัน
แต่ก็ยืนยันนะคะว่าถึงแม้ว่าแม่จะป่วย ไม่ได้หมายความว่าแม่เป็นปอบหรือว่าพูดผีปีศาจตามที่ถูกกล่าวหานะคะ
โดยก่อนหน้านี้เคยพาแม่ไปร้องขอความเป็นธรรมที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด
เนื่องจากเป็นห่วงค่ะก็เลยต้องการให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ที่กล่าวหา
รวมถึงทำร้ายร่างกายมารดานะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็รับแจ้งความพร้อมกับสอบปากคำหาหลักฐานเพิ่มเติม
หากพบว่าชาวบ้านกระทำการดังกล่าวจะดำเนินการแจ้งข้อหา
ดำเนินคดีกับบุคคลดังกล่าวต่อไปด้วยนะคะ